นี่วันก่อนนะพี่เบิร์ตเพิ่งเล่าเรื่องคุณป้า
ที่ให้อาหารนกพิราบอะ จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหม ที่คุณป้ามา โอ้โห นกเพียบ

แล้วที่บอกว่านกมันเต็มหลังคา

ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่
เมื่อวานนี้เขาไปคุยกับคุณป้าแล้วนะ
นี่ประหลัดอำเภอจ้าไปพูดกับป้าด้วยแล้ว
ป้าเนี่ยป้าเขาเซ็นยินยอมแล้วนะพี่เบิร์ต

แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ให้อาหารดำเนินคดีนะ
คลิปนี้นี่แหละที่ชาวบ้านเขาเอามาโพสต์
ร้องเรียนให้หน่วยงานเข้ามาจัดการหน่อย

ป้าประภัยศรีอายุเจ็ดสิบสองปีนี่แหละค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่ามันเดือดร้อน

ขนนกทั้งขี้นกแล้วมันเป็นแหล่งเชื้อโรคด้วย
มีภาพกล้องวงจรปิดหลายมุมเหลือเกินค่ะ
เห็นฝูงนกพิราบแบบนี้เป็นร้อยเลย
เกาะตามสายไฟเกาะตามหลังคาบ้าน
แล้วก็มาจิกกินอาหารของคุณที่คุณป้าเนี่ย

เอาจริงนะบ้านไหนที่ได้รับผลกระทบจากนกพิราบจะรู้ดี

แล้วนกมันจะมาเกาะตากผ้าข้างหลังบ้านไม่ได้
เธอไปแอบดูดิมีใครมาให้อาหาร
มีแหล่งหาอะไรมันหรือเปล่า นั่นแหละแล้วคือแบบ
เอาจริงพอตากผ้าไว้สักพักเอาขี้นกอีกแล้ว

แล้วไหนจะรถที่จอดแถวนั้นอีกนะใช่
เมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่เทศบาลบางรักพัฒนา
แล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอบางบัวทองที่นนทบุรีลงพื้นที่เลย
ไปคุยกับป้าประภัยศรีจนป้าน่ะเข้าใจ
เข้าใจจริงเหรอเอาลองฟังดูค่ะว่าเข้าใจจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ตั้งนานแล้ว
เออพอยืนยันแบบนี้
ป้าเขารับปากแล้วนะว่าจะเลิกให้อาหารนกพิราบ
แล้วถ้าเกิดนกยังไม่ยอมไปจะไปซื้อประทัดมาจุดไล่เลย
แล้วไม่ใช่แค่รับปากอย่างเดียวเซ็นด้วย
บันทึกข้อตกลงยืนยันว่าจะไม่ให้อาหารแล้ว

โดนดำเนินคดีนะมีกฎหมายห้ามไว้เรียบร้อยแล้วนะ